ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาสักประมาณตีหนึ่งได้นะคะ
เป็นคนร้ายเนี่ยใส่ชุดคล้ายอวกาศเลยเตรียมตัวอย่างดีเลยค่ะ
อาศัยจังหวะที่พนักงานเขากำลังเปลี่ยนกะกัน
แล้วก็นำเงินเข้าตู้เซฟกำลังจะเข้าตู้เซฟ
อาศัยจังหวะนั้นเข้าไปชิงเงินจำนวนนี้ออกไปได้วิ่งหนีไปได้
ในวงกลมสีแดงเนี่ยค่ะดูแต่งตัวเข้ามาสิคะ
เออ เตรียมการเป็นอย่างดีอะ มีมีคล้ายๆแบบไฟส่องสว่างคาดอยู่บนหัวด้วยอะค่ะ ค่ะ
แล้วก็กวาดเงินไปได้ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท
ใช้เวลาลงมือแป๊บเดียวเองนะคุณประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะ
และเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้แบบนี้ค่ะ
จากกรณีที่คนร้ายบุกปล้นร้านสะดวกซื้อกลาง
ดึกคืนที่ผ่านมากวาดเงินสดไปประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะพบว่าขณะเกิดเหตุมีพนักงานอยู่ในร้านหกคน
กำลังนำเงินบรรจุถุงเตรียมจะเข้าเก็บในตู้เซฟที่อยู่ข้างเคาน์เตอร์
จู่มีคนร้ายเป็นผู้ชายหนึ่งคนสวมหมวกปิดบังใบหน้า
ถือปืนแบบสไลด์เข้ามาแล้วก็ปล้นเงินทั้งหมดไป
ใช้เวลาในการก่อเหตุไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยละเอียดพบว่าคนร้ายเนี่ยรูปร่างหนาเป็นผู้ชาย
สูงสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรประมาณนี้
แจ็คเก็ตแบบมีฮูตสีขาวสวมแว่นตาสีชานุ่งกางเกงขายาวแบบสแล็ก
รองเท้าหนังสีดำสะพายกระเป๋าสีฟ้าเดินเข้ามาคนเดียวค่ะ
ไม่ปรากฏบุคคลอื่นต้องสงสัยใดเข้ามาด้วย
กล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นนะคะว่าตอนคนร้ายเข้ามาทางประตูด้านหน้าเนี่ย
พุ่งตรงเข้ามาเลยค่ะมาที่เคาน์เตอร์เก็บเงินเลย
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่วางตู้เซฟแล้วก็เข้าไปหยิบถุงเงินที่วางอยู่ในตู้เซฟ
วิ่งออกไปทันทีเลยค่ะ จุดที่ตำรวจเขาสังเกตเนี่ยนะ ค่ะ
คนร้ายเขาแต่งกายรัดกลุ่มสวมถุงมือมีอุปกรณ์ให้แสงสว่างบนศีรษะคือคาดไว้
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีการเตรียมการวางแผนมาเป็นอย่างดี
เบาะแสยานพาหนะเจ้าหน้าที่ยังไม่ไม่พบนะว่าคนร้ายเนี่ยใช้พาหนะยานพาหนะอะไร
ในการเดินทางมาก่อเหตุซึ่งเรื่องนี้พันตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์
รองผู้บัญชาการตำรวจสำนักงาน รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจภูธรภาคแปด
กำชับให้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรสุราษฎร์ธานี
ร่วมกับชุดสืบสวนสภ.ท่าชนะไปเก็บข้อมูลนะคะ
ไปดูจากกล้องวงจรปิดเพื่อหารถต้องสงสัย
เพื่อเป็นแนวทางในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุว่าหลังก่อเหตุเนี่ย
หลบหนีไปยังไงใช้รถอะไรในการหลบหนีหรือว่าวิ่งไปทางไหน
ทีนี้ไปสอบสวนพยานค่ะซึ่งเป็นพนักงานในร้านสะดวกซื้อประมาณ หกถึงเจ็ด ปาก
ก็ยังคงมีอีกหลายประเด็นนะคะที่ยังสงสัย
ในเรื่องของการเก็บเงินเข้าตู้เซฟแล้วก็จำนวนเงิน
คือประมาณนะนะว่า สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทแต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะ
ว่าเงินที่หายไปเนี่ยเท่าไหร่กันแน่
เพราะว่าไปสอบถามพนักงานที่เขากำลังจะเปลี่ยนกะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้นับจำนวนเงิน

ค่ะทีนี้ก็ยังมีความเคลือบแคลงสงสัยกันอยู่
ตำรวจเองก็จะเร่งสอบพยานแวดล้อมทั้งหมดนะ
แล้วก็จะไล่เส้นทางหลบหนีของคนร้ายในการติดตามจับคุมตัวต่อไปนะคะ
ทีนี้เท่าที่ดูเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุนี่

หรือว่าเคยเป็นพนักงานที่ร้านแล้วออกไปหรือเปล่า
เพราะว่ารู้จังหวะตีหนึ่งเปลี่ยนกะ
แล้วก็รู้ว่าจะต้องเข้ามาตรงไหนจุดไหนเวลาไหน

หลังจากนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดตามไล่จากกล้องวงจรปิดดูนะคะ